คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูไทยรัฐทีวีต่อเนื่องนะคะ
เราถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ

ไปดูแผงลอตเตอรี่นะคะว่าแต่ละพื้นที่คึกคักขนาดไหน

พาไปดูที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาธค่ะ
พรุ่งนี้รวยเห็นป้ายแบบนี้ก็ต้องไปถามว่าจะรวยด้วยเลขอะไรดีคะ

ใช่ค่ะ เลขที่คนหาซื้อนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นเลขมงคล
สถาปนากรุงรัตนโกศิลป์ครบรอบ สองร้อยสามสิบหก ปี
ส่วนอีกเลขคือวันครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เวียนมาบนจบครบรอบพอดีเลยนะกองสลาก
เกลี้ยงแผงค่ะเขาโทรศัพท์จองล่วงหน้ากันแล้วค่ะ

เลขเด็ดขายหมดแล้วต้องไปลุ้นงวดหน้าแล้วละมั้งสำหรับเลขเด็ดนี้นะคะ

บ้านป่าหมากตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองตรังค่ะ

ชาวบ้านเขานำทูบเทียนไปเลยกราบไหว้ต้นตะเคียนทองโบราณ
ความยาวสิบสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร

วงรอบสองเมตรอายุประมาณสี่ร้อยปีนะคะ

เนี่ยค่ะแล้วก็มีหินแปรธาตุลักษณะคล้ายพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ
เกาะอยู่ที่ติดอยู่ที่ลำต้นไม้ตะเคียน

น้ำหนักประมาณสองกรัมเนี่ยค่ะ
ทางพระที่เขาได้รับกิจนิมนต์จากญาติโยม
หลังจากที่มีการก่อสร้างบ้านใหม่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสี่ หมู่สอง

สระน้ำแล้วเนี่ยไปเจอไม้ตะเคียนเนี่ยฝังอยู่ในดิน
ชาวบ้านก็เลยไปนิมนต์พระใบดีกาบรรจบจารุวนุโนนะคะ
เป็นพระลูกวัดวัดไพรสนให้มา ครับ

มาเอารถแบ็คโฮลนำต้นไม้ขึ้นมาใช่ไหม

วันนะคะกว่าจะเอาขึ้นมาได้สามวันนะคุณภาคภูมิ

ก็เลยถวายให้กับทางวัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็แจ้งไปที่ผู้นำท้องถิ่นด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะส่วนในเรื่องของความเชื่อความอาถรรพ์ความเป็นสิริมงคล
ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกว่าคนในบ้านหลังนี้เขาก็ครอบครัวมีความสุขกันดีอะค่ะ อืม
จุดที่เจอหมู่ที่สองตำบลหนองตึก

ชาวบ้านไปสร้างบ้านใหม่อยู่แล้วก็ขุดสระข้างบ้านแล้วไปเจอ
ในขณะที่เจอเนี่ยก็เอาไม่ขึ้น
รถไปติดอยู่สามวันกว่าจะเอามาขึ้นได้
เอาขึ้นมาได้แล้วก็มานิมนต์พระอาจารย์ไป ไปดู

อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเป็นสิทธิ์ของเขาทุกคนทำได้
จริงแล้วที่เขาสามบาทเป็นแหล่งโบราณสถานอยู่แล้วนะคะ

ก่อนหน้านี้เคยเจอเรือโบราณมาแล้ว
เนี่ยค่ะชาวบ้านก็เลยไปกันเยอะเลยนะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะเราไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่นี่คือวิถีชีวิตของคนไทยที่ปฏิเสธกันไม่ได้นะ